คุณเชื่อไหมว่าไม้เนี่ย
ถ้านำมาแกะสลักให้สวยงามแล้วนะ

คุณพี่คนนี้เขามีรายได้จากการแกะสลักไม้กว่า

ว้าว
นี่เลยคุณผู้ชมแล้วเขาแกะเป็นอะไร

ค่อยดูกุมารไอ้ไข่
เออกุมารไอ้ไข่ เห็นแค่เงายังรู้เลย

เนี่ยเราไม่ธรรมดาจริงคุณผู้ชมเป็นรูปสลักนะคะ
ที่ทำเป็นรูปเหมือนไอ้ไข่

ตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะ

ไมตรีถือว่าเป็นผู้ที่มีฝีมือในการแกะสลัก
ใครก็ร่ำลือพูดถึงรู้จักชื่อเสียงเรียงนามเป็นอย่างดี
ผลงานของเขากำลังเป็นที่นิยมแล้วก็หลายคนชื่นชอบ

คือเขาแกะสายแนวพระพุทธรูปสายสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ไง

พระพุทธรูปหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนเคารพนับถือ
แล้วบอกว่าวิชาชีพพวกนี้นะได้ติดตัวมาตั้งแต่เรียนจบช่างไม้ที่ศูนย์ฝึกวิชาชีพบางไส
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ตอนนี้เปิดรับงานผ่านทางเฟซบุ๊กนะคะ
ลูกค้าก็สามารถออเดอร์มาได้สั่งมาได้อยากได้แบบไหนขนาดเท่าไหร่ไหมอะไรเดี๋ยวจัดให้
ซึ่งงานแกะสลักนั้นช่างไมตรีบอกเป็นงานที่ต้องพิถีพิถัน
พิถีพิถันตั้งแต่การคัดเลือกไม้เลยนะ
ไม้เนื้อแข็งเนื้ออ่อนหรือไม้ชนิดไหนก็จะมีผลต่อผลงานที่ออกมา
อย่างงานแกะสลักพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรเนี่ยค่ะทำจากไม้
หกชนิดในองค์เดียวกันนะคุณผู้ชมโอ้โหแล้วก็บอกว่าเลยแต่ละชนิดแต่ละชิ้นงานเนี่ยจะยากง่าย
แตกต่างกันนะคะอายกตัวอย่างที่ให้คุณผู้ชมได้ดูเนี่ยพระพุทธรูปองค์นี้ใช้เวลาทั้งหมดสามวัน เห็นไหมมันจะ ครับ
มีรายละเอียดตรงข้อมือตรงฐานคือส่วนต่างเอามาประกอบกันนะคะ
ราคาก็อยู่ที่องค์ละสามพันบาท
พอลูกค้ามาสั่งไปปุ๊บเขาก็จะนำพระพุทธรูปนี้ไปปลุกเสก

ส่วนไอ้ไข่ค่ะพูดถึงไอ้ไข่กันบ้าง

ไอ้ไข่ใช้เวลาทำนานถึงยี่สิบวันเลยนะ
มีรายละเอียดแล้วก็ขนาดใหญ่ด้วยแหละ แต่นี้ใหญ่
คุณเตรียมเงินไปเลยหนึ่งหมื่นห้าพันบาท ว้าว
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้เขาอย่างดี
รวมแล้วอยู่สบายทำงานที่ตัวเองชอบนะคะ
แล้วก็อยู่กับงานถนัดมีรายได้ประมาณสองหมื่นกว่าบาท
แบบนี้ก็ถือว่าอยู่ได้โอเคเลยนะในยุคเศรษฐกิจแบบนี้
ใครที่ชื่นชอบงานแกะสลักไม้
หรือว่าชื่นชอบงานฝีมือของช่างไมตรี
เข้าไปดูผลงานผ่านทางเฟซบุ๊คได้นะคะ
ชื่อว่าเท้าไมตรีช่างแกะสลัก

ไม่ค่อยจะเห็นนะคะ
คนสมัยนี้ก็อาจจะมีทำอย่างอื่นกัน
แต่ว่าถ้าใครได้อนุรักษ์แบบนี้เอาไว้ก็เป็นเสน่ห์เป็นผลงานแล้วก็
ยิ่งเป็นงานฝีมือมันสร้างรายได้ได้ทำเงินได้นั่นเองนะคะ
ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ